มวยคู่แรกของเราครับ มีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นครับ
ยอดภูหลวงหัวหลงน้ำแข็งเป็นฝ่ายชนะเทคนิเกิ้ลน็อกเอาท์ยกแรก

โอ้โหในอดีตก็มีนะไอ้หมัดสามสิบสามวิ ใช่

เอ้ารับไปเลยครับ สามพัน บาทครับจากกาวซีเมนจระเข้เขียวนะครับ
ตั้งแต่ ชกมาในคู่นี้เร็วสุดครับเร็วสุดไหม
อ้าวโอ้โหยังไม่ต้องกระจอยไม่ทันให้ไม่ทันกินน้ำเลยนะครับแป๊บเดียวนี่หลับเลยครับ
ดูเดือดเหลือเกินเข้มข้นนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนี่พึ่งหลวง
เจอกับหยกขาวเดี๋ยวดูครับวันนี้เพิ่งจะต่อยเจ็บไม่เจ็บครับวิทยามา
ฝ่ายแดง มวยเชิงเข่าเหล็กในทิ่มปักไส้ เสียบยัดอก
เขาคือพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่น
บุกอัดกับฝ่ายน้ำเงิน ยักษ์ร้ายเมืองสุรินทร์สับศอกฟันยับ นับน็อกเขาคือหยกขาวธนกรยิม
ครับ มวยคู่ที่สองเรานะครับฝ่ายแดงพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่น
ชื่อธีรศักดิ์ถลางอายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดระนอง
กมาแล้วหกสิบแปดครั้งชนะห้าสิบแพ้สิบแปดครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะ ที เค โอ พญาน้อยสิทธินิวัฒน์ยกที่ สอง ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินหยกขาวธนกรยิม หรือ เท่สอเพชรกิจเดิมนะครับ
ชื่อพิศนุผึ่งผายอายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
กมาแล้วหกสิบสองครั้งชนะสี่สิบแปดแพ้สิบสองเสมอสองครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะ ที เค โอ เบิกบานลูกเมืองเพชรยกที่สองที่เวทีมวยสมุทรสาครครับ
มวยคู่แรกของเรานี่โอ้โหมาเร็วไปเร็วครับ
ฝ่ายแดงยอดภูหลวงนี่หวดขวาก้านคอครับ
เอาชนะคู่ปรับเก่าครับ
โพดำพอเจริญแพทย์ไปยกแรกครับแก้มือได้สำเร็จเลยครับ
ก็ซ้อมอยู่กับพี่ด้วงศักดิ์ชัยโชธที่ร่มเก้าสิบเก้าทับสองนะครับ
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยซ้อมอยู่ที่สกสุงหายิมของวิจิตรสารยาครับ
มียอดคุณพ่อเลยครับอดีตนักมวยเก่านะครับ
สลาทันสอเพลินจิตครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกชายนะครับน้ำเงิน

ท่านผู้ชมชมกันต่อนะครับคู่แรกนั้นจบลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นคู่ที่สองครับพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นปล่อยตัวออกมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบหกกับหยกขาวธนกรยิมพี่ปะ
น็อกยกแรกแบบนี้ก็เรียกว่าก้านคอสิครับเด็ดขาดดี

ไม่ต้องนับเลย หลับยาวเลยนะครับ ไม่ต้องนับใช่
มาดูคู่สองวันนี้มาดูพึ่งหลวงกับหยกขาว
นี่ฝ่ายแดงอยู่ภายใต้การดูแลของไอ้เจ้าหมอด้วงนะ
หมอด้วงแต่ว่าใช้ มาอยู่ที่มุมเลย โอเค ใช้เพชรสี่หมื่นนะแต่ใช้เพชรสี่หมื่น
น้ำเงินนี่ธนกรยิมนะธนกรยิมชื่อนี่คุ้นไหม

เดี๋ยวติดตามลายนี้ก็ถือว่าเป็นแชมป์ของต่อยที่นู่นนะแถว เวทีมวยแถวตลาดอ้อมน้อย
แถวอ้อมน้อยแถวอ้อมน้อยไอ้ชนะกร ใช่ ไฟไนท์ไฟไนท์
ธนากรยิมนี่อยู่ค่ายเดียวกับทางถนนชัยด้วย

ค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐาน
เดี๋ยวดูครับนี่ซ้ายเจอซ้ายนี่อาจจะต่อยกันลำบากนิดนึง
การผ่านมวยเท่าที่วิเคราะห์ออกมาแล้วมันใกล้เคียงคู่ขี้สูสีอีกคู่หนึ่งครับ

การจากเวทีมวยราชดำเนิน มันเหมือนจะมีลางสัง

นี่ครับหมัดซ้ายตรง

สี่หมื่น หนักใช้ได้เลยนะซ้าย
โอ้โหเจอแข้งขวาโต้คืนด้วยซ้ายแม่อาวุธออกแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่หนักหน่วงรุนแรงกันดี
เกินครับคุณผู้ชม ถือว่าอาวุธคมเลยนะครับ
เตะแล้วเนียนเลยครับตีนซ้ายเมื่อสักครู่

โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
แข้งซ้ายเป็นอาวุธสำคัญของมวยคู่นี้ครับ

เพราะฉะนั้นขวาอย่าตกนะครับ

มาอีกแล้ว ทั้งแข้งทั้งหมัดครับ
หนักแรงทั้งคู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์

เปหมอรอทำงานอีกคู่หนึ่งครับ

ไม่ใช่ขึ้นมารอมาเต้นมาจ้อง
มาหลังบาดเชือกเชือกบาดหลังตรงนี้ไม่เอาครับ

ไม่ได้นะ ไม่ได้เข้ารายการด้วยมันจะเป็นอย่างนั้น

ถ้ามาอ่าหมดยกครับหมดยก มวยคู่สองเราครับ
ผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับ โอ้โหทางด้านหยกขาวนี่สับศอกเข้าไปฮะ หน้าสะบัดเลยครับทางด้านผึ้งหลวงนี่หวดแข้งซ้ายเข้าไปกกหูอีก โอ้หนักหนักแรงๆเลยครับ เห็นคู่แรกเตะก้านคอน็อกจะเอามั่งครับ ครับ อ่าแม่เห็นหนังตัวอย่างแล้วของมัน
ครับ ได้เห็นแล้วนะครับวงในนี่ตีกันหนักหนักแน่น

มีศอกมาสลับด้วย อ่า ใครพลาดใคร ครับ

คุณแฟนๆทั่วประเทศด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาตลอด
ถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีเราครับตามต่อยก
สาม ถ้าไม่มีเราก็ไม่มีนักมวยบนเวทีเหมือนกันชมกันต่อเลยยกที่สาม
ยกนี่น้ำเงินดูเหลืองนิดนะครับเรื่องการทรงมวยแล้วก็การออกอาวุธนี่ดูดีกว่าเล็กน้อย
ต้องดูยกนี้จะแก้ยังไงแดงพึ่งหลวงลูกหนักนี่อยู่กับแดงเลยนะพึ่งหลวง
น้ำเงินดูโฉบเฉียวกว่า แล้วก็ต้องดูว่าซ้ายไหนจะเข้าป้ายครับคุณผู้ชม
นี้สำคัญนี่มันโอ้โหโต้คืนตลอดนะโต้ตลอดโต้ตลอด ร้อยยี่สิบหก
ปอนถังป่าของพึ่งหลวง อาวุธพันกันใช้ได้เลยนะ
ซ้ายเตะติด ฟันด้วยศอกแม่ดูอันตรายทั้งคู่ครับอาวุธมวยคู่นี้
โต้คืนลำตัวเต็มเต็มเจอด้วยหมัดเจอด้วยศอก
มาโต้นะครับเจ้าหยกขาว
เปิดเกมแล้วครับพึ่งหลวงเปิดเกมมานิ่งมารอมาเฉยไม่ได้
มาตอนนี้เข้มเลยมาถึงที่โอ้โหยัดไส้สวยงามครับลูกนี้

บอกแล้วไงมันจะต้องแตกจนได้

น่ารักมากเลยอาวุธท่านผู้ชมครับ
แม่น้ำเงินศอกดีมาโดนพลาดก่อนแตกจนได้
เกมจะเปลี่ยนหรือเปล่ากำลังสนุกเลย
มาเป็นคู่ที่สุดมันอีกคู่ครับคุณผู้ชมออก

เล่นของหนักของแรงทั้งนั้นเลย
ดูครับ
ขยับเปิดเกมหมัดซ้ายตรง
เดินมาเปิดเกมตลอด
ต่างฝ่ายต่างแลกเอาละครับเข้มข้นเหลือ
เกินคุณผู้ชมดูไม่ออกบอกไม่ถูกจริงนะครับ
แดงอย่ายุบนะครับพึ่งหลวง
ได้แตกแล้วนะครับเอาอยู่หรือเปล่า

เตะซ้ายต่อยซ้ายนี่อันตรายมาก

เป็นเกมที่เยี่ยมยอดทั้งคู่ครับ

ใครหมดนี่ตายเลยนะ หมดนี่ ตายเลยนะ เสร็จเลย
โอ้โหใส่กันหนักจริงนะผู้ชมครับ

ชั่นแรงแห่งปี ที่คุณมี

เริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมฟรีประกันภัย
หนึ่งวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ไทยรัฐทีวี พาคุณไปพบกับเรื่องราวความรัก
เหนือธรรมชาติ โชคชะตาของบัณฑิตหนุ่มที่อยู่เหนือกาลเว
และหัวใจ เมื่อเขาได้เดินทางข้ามเวลา สองพัน ปี และได้พบเรื่อง

บัน ติด

ครับภาพช้ายกที่สามโอ้โห ผึ้งหลวง นี่ไล่จามด้วยศอกครับ ดูเลย ครับ พี่ชัย เออ
สับเข้าไปโอ้โห หยกขาวกลายเป็นหยกแดงแล้ว แล้วเป็นผลเลยนะ เออ
แดงด้วยเลือดอะสิ ครับ หน้าแดงเลยครับ เต็มด้วยเลือด โอ้โหเลือดเต็มหน้าเลยครับ
ทีมงานคัดเลือดดีก็แม่ ยกต่อไปก็ชกสบายเลยพี่ชัยนะ
ขณะที่มุมแดงนี่โดนเข่าแล้วแม่มันเจ็บเหลือเกินนะพี่ชัยนะ
ดูแต่ละดอก ส่วนน้ำเงินเองนี่เลือดท่วมหน้าแล้วครับ
เอาแอนตาซินอยู่ไหนครับมาแจกหน่อยเร็ว
ชมกันต่อครับยกที่สี่โอ้สามยกนี่ดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับ
ใส่กันไฟแลบเลยแดงได้ศอกครับน้ำเงินแตกแต่ได้เข่าแหลมโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว ลูกนี้อันตรายเลยครับแดงดูแม่เข้ามวยหลวมไปนิดนึงนะครับ
พึ่งหลวงแรงปะทะนี่แดงดีกว่าครับแต่โดนยังแก้ไม่ได้ลูกเนี่ยพี่ป่า
แทงแหลมเนี่ย มันออกอาวุธเยี่ยมทั้งคู่ลูกเสียบลูกดักลูกแทงของทางด้าน
น่ารักมากเลย ทำแล้วเสียบตลอดนะครับแต่ละดอก
แต่มันก็เอาคืนตลอดนะโอ้ยพึ่งหลวงเอา
อย่ายุบนะอย่ายุบนะใครยุบเสร็จทันทีโอ้โหยัง
ซ้ายแทงดันดันดันดันแทงด้วยซ้าย
ยกขาวมาพึ่งหลวงเปิดเกมตลอด

มันโกงมาโกงแล้วเสียบโกงแล้วยันโกงแล้วแทงไปเลยครับ

พึ่งหลวงว่ายังไงพึ่งหลวงพยายามโต้ชักเบาลงนะชักเบาลง

งพึ่งหลวง
หยกขาวนี่โต้เอาเนื้อเลยโอ้โหแหลมเฟี้ยวเลยแต่ละลูก

ขวาโอ้โหเต็มเลย

แม่แต่ว่ามันก็มาดีเหลือเกินนะยิ่งโดนยิ่งเดินให้เจ้าผึ้งหลวง
แล้วก็แทงแต่ละดอกนี่มันน่าเกรงน่ากลัวเหลือเกินนะ

ยังคึกคักและบรรยากาศยังสวยงามนะดูดิ
มายังคึกยังคึกอยู่เดินเลยเดิน
ต่อยหมัดซ้ายตรงหน้าแงนหน้าหงาย
มันดักเสียบดักแทงไปเรื่อยเอาเดินโต้
อย่ายุบอย่าอ่อนหมดแรงนิดเดียวแพ้ทันที
คู่นี้หมดไปเลยเรียบร้อยเลย

เดินต่อระวัง ตีนซ้ายเราใจจ
จริงครับนี่แหละครับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย
จับยกเข็น ลงไม่ลง ลงไม่ลงลง ไม่ลง แม่ ฟรีเลยลูกนี้ฟรีเลยอะ ดิ

ซ้าย เตะเข้า โดนอีกแล้ว

ขวาโต้คืน ซ้ายตี
โอ้โหอะไรจะข

ดุจริงๆ

มาถึงตรงนี้นะ ใส่กันเต็มที่อะ

แทงดักแทง

หยุดไม่ได้ด้วยแดงโอ้โห
ท้องแข็งเลยลูกนี้แก้ไม่ตก

อาบเลยไม่ต้องดื่มแล้วนะโอ้เยี่ยม

หมดยก มวยคู่ที่สอง

จะควยไปบ่บบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบบ
เลยนะครับ คุณนิกคุณจูเนียร์บอกว่าเดี๋ยวปีหน้ามารับของขวัญครับเอาตามต่อบนเวที ยกที่ ห้า ยกสุดท้ายนะครับแม่ท่านผู้ชม
ถ้ามีรางวัลดูเดือด ประจำสัปดาห์นี่อยากจะยกให้คู่นี้ก่อนเลย
นะมัดจำไว้ให้ก่อนเลยนะ เอาไปเลยไม่ เอาไปเลยเอาไปเลยให้เลยให้เลย
อ้าวตอนนี้ต้องดูที่แดงเปิดเกมแล้วว่าจะทำยังไง

น้ำเงินยกขาวธนกรยิม
ลูกหนักก็ยังได้นะต้นน้ำยังมาอยู่นะ
มีตัดลำตัวต้องระวังซ้ายน้ำเงินนี่ไง
เริ่มมีทั้งศอกทั้งหมัดสารพัดอาวุธนะครับผึ้งหลวงแม่แต่ว่าไอ้เจ้าหยกขาวนี่ก็ดีเหลือเกิน
มาดีด้วยวันนี้แล้วเหลี่ยมแม่เหลี่ยมแทง
แข้งมาหมัดเสริมหมัดสลับว่าไปเรื่อยนี่ครับงัดศอกมาดักแทงตลอดนะครับไม่ยอมหยุดครับไม่นิ่งอยู่กับที่ครับนี่คือธนหยกขาวธนกรยิม จังหวะ

หลวมนิดเดียวครับโดนดักแทงซ้ายแหลมเลย
ยกสอง สาม สี่ ห้านี่โดนเป็นสิบเลยนะครับ
บวกกับแข้งซ้ายเข้าไปนี่โอ้โหโดนเยอะเลยครับวันนี้ แม่แต่
ถานการณ์นี้ยังไม่จบอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ

ชนะต้องบอกว่าสุดยอดครับ
คู่เดือดอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชมกับยอดมวยไทยรัฐ
เสียงปรบมือต้องมาแบบนี้

ปั๊บซ้ายแทงขวาแทงซ้ายแทง
เป็นลูกถนัดเลยนะ โอ้โห
นี่เป็นช่วงสุดท้ายว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้หรือเปล่าคุณผู้ชม

ไอ้ลูกเด้งลูกโดดตีนี่สวยงามเหลือเกิน

แต่ว่าให้ดูก่อนนี่คือธนกรยิม

เปลี่ยนเป็นปริยากรยิมก็ได้

เต็ม แม่แต่ว่ามัน
มันถึงแม้จะต่อยมาจะเป็นรองก็จริง
แต่มันมีการพัฒนาขึ้นมาเยอะนะเจ้าพึ่งหลวงเนี่ย อืม
น้ำเงินบอกพอแล้วแต่แดงบอกไม่พอครับ
หัวใจเกินร้อยใช้ได้เลย

แสนบาทนะเนี่ย โอ้ยสิบกำปั้น

มาหนึ่งสองมาซ้ายตรง

โต้คืน

ติดตามกันต่อไปนะครับผลงานของผู้ชนะ

อันนี้สุดยอด
โต้ตลอดอาวุธหนักแรง

เปี้ยงครับหมัดซ้ายหมัดขวาหนึ่งสองสาม

เอาขาดท่อนเลยเตะกราดซ้ายยาวนี่ทำได้ดีมากเลยนะครับ
หมดยกสุดท้าย
กรรมการก็รับคะแนน
ต้องติดตามผลงานของผู้ชนะกันต่อไปนะครับ
นี่หยกขาวธนกรยิม สุดยอด
ครับชนะคะแนนพึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์
สวยสดงดงามเลยครับหัวจิตหัวใจใช้ได้ครับ